จากจะมีบรรดาเหล่าดาราร่วมวิ่งในเส้นทางเดียวกับพี่ตูน
ตอนนี้ก็เข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ
ส่วนพื้นที่ที่พี่ตูนวิ่งผ่านไปไม่ถึงค่ะ
ก็มีเหล่าพี่น้องดาราอาสาออกวิ่งช่วยระดมทุนกันอีกในหลายพื้นที่เลยนะคะ
ที่ชนบุรีวันนี้พี่เชษพี่เชษคนดีคนเดิม
สตาร์ทร่วมทำกิจกรรมออกวิ่งระยะทางเจ็ดกิโลเมตรค่ะ
ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไป
โดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนชนกัลยานุกูลนะคะ
นำธนบัตรใบละยี่สิบบาทมาต่อกันยาวสองร้อยเมตรค่ะคุณ
ขณะที่ทางการประปาส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งนะคะ
ก็ได้รวบรวมเงินมอบให้กับพี่เชษจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ

ใช่นอกจากนี้ยังมีประชาชนและนักเรียนจากโรงเรียนปรีชานุศาสตร์นะคะ
นำเงินเย็บเป็นสายาวยืนรอรวมแล้วเกือบหนึ่งแสนบาท
รอมอบให้กับพี่เช่สมายบัฟเฟอโลอย่างหนาแน่นตลอดเส้นทางเลย

ซึ่งในวันนี้คุณผู้ชมค่ะยอดบริจาคจากพี่น้องแถบภาคตะวันออกที่ร่วมกันบริจาคตั้งแต่วันแรก

แตะสิบล้านบาทแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิบล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
สำหรับเส้นทางภาคตะวันออกอย่างเดียว

เขารวบรวมแล้วก็วิ่งระดมทุนตลอดเส้นทางที่ผ่านมานะคะ

อีกหนึ่งหนุ่มวันนี้ค่ะคุณก้องห้วยไร่ค่ะ
ผู้ที่ยกให้กับพี่ตูนเป็นไอดอลในหัวใจเลยนะฮะ
พร้อมกับเพื่อนศิลปินดาราก็ได้ออกวิ่งตามโครงการเก้าคนละเก้าภาคอีสาน
พื้นที่จังหวัดสกลนครค่ะ
โดยมีข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนกว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ยนะคะ
ร่วมวิ่งออกจากบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวานอนนิวาส
ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทไปตามถนนวานอนนิวาสพังโคนค่ะ
โดยมีประชาชนในเขตเทศบาลยืนรอบริจาคเงินตลอดสองข้างทางเลยนะคะ

จากนั้นก็เลยตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะวิ่งเพื่อพี่ตูน
และเพื่อประเทศชาติบ้านเกิดบ้าง
อยากเป็นก้าวแรกของภาคอีสาน
ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะยอดเงินในโครงการจะทะลุเจ็ดร้อยล้านบาทไปแล้ว
แต่ทุกคนยังสามารถสมทบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์ได้อย่างไม่มีวันจบสิ้น
และขอขอบคุณน้ำใจจากพี่น้องชาวอีสาน
วันนี้ที่ร่วมกันบริจาคเงินและให้กำลังใจกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
สวัสดีครับก็
เป็นวันแรกของการก้าวแรกที่อีสานนะครับ
ตอนนี้เพิ่งเซตที่สามตอนนี้ยอดก็ไปน่าจะห้าแสนแล้วนะครับ
ก็ขอบคุณมากครับไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้
แล้วก็สิ่งที่ภูมิใจก็คือมวลชนที่เข้ามาร่วมกัน
ไม่ใช่น้อยๆนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ
นะครับเป็นหนึ่งกำลังใจพี่ตูนและเป็นหนึ่งกำลังใจพี่น้องชาวไทยครับ
เจ็ดร้อยหกสิบหก ล้านแล้วนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็วิ่งไประยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเข้าจังหวัดนครสวรรค์และ
อีกนิดเดียวค่ะคุณ ใช่ ต้องใช้ คำว่าอีกนิดเดียวนะคะ จะถึง สองพัน กิโลแล้ว วิ่งมาแล้ว สามสิบสอง วัน นะอีกนิดเดียว ค่ะอื
ไม่ไกลค่ะแล้วก็ตอนนี้เป้าหมายที่ตั้งไว้สำหรับการระดมทุนเนี่ยก็เกินงบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าประชาชนก็ยังรอบริจาคกันอย่างต่อเนื่องน่าแบบประทับใจมาก
ใช่แล้วค่ะเราก็น่าชื่นชมด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยพี่ตูนก็เลยกลายเป็นไอดอลขวัญใจใครหลายๆคน
รวมถึงคุณก้อยรัชวินด้วยดิฉันเห็นมีการแชร์ข่าวกัน บทสัมภาษณ์ของพี่ตูนเขาถามพี่ตูนนักข่าวถามพี่ตูนว่า ใช่
พี่ตูนถ้าวิ่งถึงเส้นชัยเนี่ยพี่ตูนจะขอพี่ก้อยแต่งงานไหม
พี่ตูนตอบว่าถ้ามีโอกาสก็ครับสั้นแต่ได้

ใช่แต่พอพูดแต่ดิฉันเชื่อนะว่าคำพูดที่ออกมาจากพี่ตูนเนี่ยมันจริงเสมอ